ตัวเงินตัวทองไปดูงูจงอางหน่อยตัวนี้ใหญ่นะคะสี่เมตร
มันเคยเลื้อยเข้ามาในร้านนี้หลายครั้งแล้วแต่ล่าสุดทนไม่ไหว
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยจับออกไปหน่อยเถอะ
น้องใบตองดูนะสถานที่มันน่ากลัวนะ
เอาจริง จะไปเจอไหมเนี่ยจะเห็นได้ยังไง เพราะมันรกอะ

คุณค่ะแต่เจ้าหน้าที่เขาทำเต็มที่นะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
เข้าไปไล่จับจงอาขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ
บ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นร้านขายของชำ
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่หมู่สี่บ้านห้วยโต้

เราก็พยายามมองเพราะตรงนั้นมันรกมากจริง
สุดยอด ตาดีจริงแล้วเนี่ยมันไปซ่อนตัวอยู่ตรงไหน
กองกิ่งไม้หลังบ้านเห็นไหม
คุณดูดิแล้วคุณดูขนาดหัวมันคุณว่าตัวใหญ่ไหม
ผมว่าน่าจะมีสักสามเมตรได้อะ

พอเกี่ยวแล้วค่อยใช้มือจับไว้ที่หัวงูนะคะ

คือต้องใช้อุปกรณ์ช่วยด้วยถึงจะใช้มือจับได้
ชาวบ้านที่มาดูก็ลุ้นกันใหญ่เลย
เขาเชื่อว่างูจงอางมักจะเป็นงูเจ้าที่

แล้วคุณดูดิหนักนะคุณพี่เขาต้องพาดบ่ามาเลยอะ

นี่ค่ะตัวใหญ่มากจงอางตัวนี้ไปถามเจ้าของร้านของชำดีกว่าคุณ

แล้วก็กลับมาอีกวนเวียนกลับมาอีก
เขาก็เลยเชื่อไงว่าเป็นงูเจ้าที่

เขาคิดว่าอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอะ
เลี้ยงเป็ดเอาไว้ในเหลาหลังบ้าน
งูก็เลยบุกเข้ามา
มันวนเวียนมาหาของกินเอาง่าย

เขาเรียกอะไรอะเป็นข้อสันนิษฐานที่เป็นไปได้

พี่กู้ภัยเอาน้ำมาให้อะให้น้องอะ

ก็เนี่ยคุณดูวิธีให้น้ำสิเหมือนดูมวยเหมือนกันเนาะ

คือคุณพี่เขาคงรู้แหละว่า
งูน่าจะมีอาการอิดโรยอ่อนแรงก็เลยต้องให้น้ำแบบนี้นะคะ
สุดท้ายนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะนำมันใส่ถุงกระสอบแบบนี้นะคะ
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
แล้วก็นั่นแหละให้น้องไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่
จะได้ไม่ต้องมาบุกแถวบ้านแถวเรือนของประชาชน

แต่สุดท้ายก็จับไปได้นะขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยนะครับ

งูแจ้งกู้ภัยนะย้ำกันตรงนี้นะครับ